เทย่าแล้วก็มิก้าชูนนศรีค่ะเพิ่งแต่งงานกันไปนะคะกับแฟนหนุ่มนัก
บอลสุดหล่อสุดฮอตคนนี้หลายคนพุ่งเป้ากันนะว่าเออแต่งแล้วจะมีนัด
ทะเลแล้วก็ต่างประเทศกันอยู่บ่อยด้วยนะคะ
แล้วจะได้ไปปั๊มเบบีมีทายาทอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า
ไปฟังภรรยาป้ายแดงคนสวยกันเลยจ้า
สนุกมากค่ะก็ได้ไปเที่ยวยุโรปแป๊บนึง
แล้วก็ดูบอลต่อจากนั้นก็บินกลับมาแค่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วก็ไปมอลดีฟต่อเลยสนุกมาก
หลายคนก็แซวว่าเป็นคลิปแบบว่าปั๊มเบบี
ยังค่ะขอเทขอเวลานิดนึง
เฮียขอเวลาแบบเป็นแค่ภรรยาก่อน

แล้วเขาก็เข้าใจว่าอาชีพของเทียมันไม่เหมือนของเขา
ถ้าเทย่าท้องแล้วเนี่ยคือแบบชีวิตมันต้องเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างนี้
วันนั้นที่ฉันไปงานเดียวกันกับเทย่า เป็นยังไง
สวยมากสวยแบบหลายปีมาแล้วก็ยังสวยอยู่
แล้วก็เพิ่งแต่งงานด้วยอย่างที่บอกไปว่ากำลังออร่าเลยนะคะ

เป็นทริปฮานีมูลที่สุขสมหวังทุกอย่างนะคะ